เอาล่ะวันศุกร์ที่จะถึงนี้คุณผู้ชมค่ะ

กุมภาพันธ์วันแห่งความหวัง
วันแห่งความหวังของหลายคนที่ต้องการจะเสี่ยงโชค

ตัวเลขมาเยอะนะครับโดยเฉพาะตัวเลขเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณ
ใช่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม พาไปดูที่อ่างน้ำมนตาทองงิ้วรายที่วัดสว่างอารมณ์กันหน่อย
เผื่อใครยังไม่รู้ว่าเอ๊ะหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ เอาเอาเลขไหนดีอยากจะคำนวณตัวเลขไหนเอาไปดูกันเลยนี่ค่ะ
นี่เมื่อวานที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลที่วัดนี้นะเห็นเป็นเลขชัด
ชัด ใช่ก็เนี่ยประชาชนเขาก็แห่กันมานะคะทั้งนักเสี่ยงโชค
มาที่วัดสว่างอารมณ์ในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ
มาไหว้พระทำบุญและแน่นอนขาดไม่ได้อย่างที่คุณสืบสกุลบอก
ส่องอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ข้างกับหุ่นตาทองนิ้วราย
ซึ่งพระครูยติธรรมานุยุทธเจ้าอาวาสวัดเนี่ยทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถไฟชน
ที่แยกงิ้วรายในอำเภอนครชัยศรีเพื่อไม่ให้วิญญาณออกไปหลอกหลอนคนอื่น
พระสงฆ์เขาก็มีการสวดมนต์ให้ดวงวิญญาณนะคะแล้วก็เอาเทียนเนี่ยปักเอาไว้ที่ขอบอ่างน้ำมนต์
น้ำตาเทียนมันก็หยดลงในอ่างไงพอน้ำตาเทียนหยดลงไปเท่านั้นแหละค่ะ
มันก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างหลายคนก็ไปยืนส่องไปเกาะอันนี้เกาะขอบ
เกาะขอบอ่างนะแล้วก็ส่องดูว่าเอ๊ะเห็นเป็นตัวเลขอะไรยังไงบ้าง
หลายคนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเก็บไว้ไปตีเลขเด็ดซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันนะคะ
เวลาถ่ายเก็บไว้แล้วก็ส่องไปส่องมามันจะเห็นชัดขึ้น

คือเหมือนแบบตอนแรกเห็นเป็นเลขนี้พอถ่ายรูปกลับไปกลับมาดูอีกรอบหนึ่งเอ๊ะ

ว่าเปลี่ยนเพราะสายตาเรานี่แหละหรือไม่ก็มุมของรูปที่เราเอามาส่องดู

ซึ่งพอไปสอบถามผู้ค้าสลากที่ตั้งขายกันกว่าห้าสิบร้าน
เขาบอกว่าโอ้โหเลขที่ขายดิบขายดีตอนนี้เนี่ยนะคะ

เกลี้ยงจะทุกแผงแล้วจ้ะเขาว่าอย่างนั้น

ช่วงนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเสี่ยงโชคอะไรนะฮะเล่นน้อยหน่อย
เอาพอดีพอดีนะคะเอาแต่พอหอมปากหอมคออย่า
อย่าคิดว่าเป็นการลงทุนใหญ่แล้วก็ทุ่มไปหมด
คือโอกาสมันมันน้อยกว่า ห้าสิบ ห้าสิบอะเนาะ